จริงแล้ววันนี้เป็นวันที่คนที่ติดตามคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่รอคอย
แต่ปรากฏว่ามีรายงานออกมา มีรายงานออกมาชัดเจนว่าศาลท่านเลื่อนตัดสินลุงพล
ขณะที่ลุงพลบอกว่าเลื่อนไม่เป็นไรเพราะจริงนับวันรอที่จะพิสูจน์ความจริงอยู่เหมือนกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ครับศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แจ้งสื่อมวลชนเลยบอกว่าที่จะมารอทำข่าวเนี่ยศาลบอกให้รู้ก่อนเลยนะศาลบอกให้รู้ก่อนเลยนะ
คดีน้องชมพู่เนี่ยศาลจะขอเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร
เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตน
กรณีที่ศาลเป็นโจทยื่นฟ้องลุงพลจำเลยที่หนึ่ง
ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่น ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร
ทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปีไว้ณที่ใด
เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล
เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย
คุณผู้ชมฟังหน่อยนะมันจะเป็นภาษากฎหมาย
แต่มันก็ไม่ได้เข้าใจยากหรอก ต่อนะ ครับ
และร่วมกันกระทำการใดแก่ศพ
หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ในกระบวนการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพ
หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป

ที่ติดตามคดีการเสียชีวิตกับน้องชมพู่มา

ป้าแตนนะป้าแตนจำเลยที่สอง
ในความผิดฐานร่วมการกระทำการใดๆแก่ศพ
หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ในประการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพ

เหมือนกับข้อหาหนึ่งของลุงพลนะ
โดยให้เหตุผลว่าสารให้เหตุผลว่าที่เลื่อนเนี่ย
เพราะว่ากระบวนการตรวจร่างคำพิพากษา
ของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
ยังไม่แล้วเสร็จครับคุณผู้ชมครับ
นะครับหลังจากเลื่อนอ่านคำพิพากษา
ลุงพลและป้าแตนที่ปัจจุบัน
ย้ายที่พักนะครับไปอยู่ที่บ้านกกอก
จังหวัดมุกดาหารนะฮะไปอยู่ที่ไหนอะ
ไปอยู่นู่นซื้อที่ไว้ตั้งแปดไร่จำได้ไหม ครับ
ไปสร้างวังพญานาคหลวงปู่ปาริจิต
ที่อำเภอนวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครน่ะ
นี่แหละครับไปบุกบ้านอยู่นู่นแล้วบ้านหลังใหม่

ลุงพลมาเปิดใจบอกว่าแม้สารจะเลื่อน
แต่ทั้งคู่จะยังคงไปตามนัดนะ
เพราะยังไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการ
แต่ถ้าเลื่อนจริงก็ต้องไปฟังว่าเลื่อนไปเมื่อไหร่

เขายืนยันว่าเขาไม่ได้กังวลลุงพลไม่ได้กังวลเลย
เฝ้ารอการอ่านคำพิพากษามานานแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือจริงกำหนดทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม

ใครที่ติดตามมาเลื่อนแต่ต้องดู
มันมีอีกหลายแง่มุมให้ท่านต้องติดตาม
แล้ววันนี้คือเขาจะให้สารท่านจะให้ทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันซิ

จะเลื่อนไปเอาว่างตรงกันเมื่อไหร่ยังไง

คตไม่ว่าสารจะมีคำพิพากษาออกมาเป็นอย่างไร

และไม่กังวลที่จะต้องเจอหน้าแม่น้องชมพู่
ก็ญาติกันยังเป็นญาติกันอยู่ครับ

ไม่กังวลเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ลุงป้า นับ

เราจะได้ฟังคำตัดสิน

หรือว่าจะฟังคำตัดสินเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็
คือเข้าไปนั่งรอรับฟัง
พร้อมน้อมรับทุกอย่าง
ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของ
น้องชมพู่บอกก็ไม่กังวลเหมือนกันนะครับเพราะสารแค่เลื่อนสารไม่ได้ตัดสินว่ายกฟ้องนี่
สู้คดีมาตั้งสามปีห้าเดือนได้นะกว่าจะรวบรวมหลักฐานนะครับ
ออกหมายจับเนี่ยนะครับทุกคนตั้งตารอแหละและมั่นใจว่ามั่นใจว่า
ความยุติธรรมจะคืนแก่น้องชมพู่ครับ ค่ะ
ไม่กังวลนะคือศาลเลื่อนไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไม่ไม่ได้หมายถึงว่าผลการตัดสินออกมาว่าศาลยกอะค่ะ
สารเลื่อนคือเลื่อนอ่านคำพิพากษานี่แม่เข้าใจหมดเลยมันต้องมีเหตุผลอยู่แล้วที่สมควรอยู่แล้วว่า
จะต้องเลื่อนเพราะอะไรช้าเพราะอะไรแม่เข้าใจว่าต้องมีเหตุผลที่สมควรมากอยู่
ในเมื่อเราเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในหลักฐานแล้วเรายังต้องหวั่นไหวอะไรอีก
แปลว่าตอนเนี้ยไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยไม่ว่าอ่า
คำตัดสินของศาลจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงก็คือแม่รับได้
เรื่องคำตัดสินของศาลแม่ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าแม่ก็เคารพศาล
มันยังมีสารอุทธรณ์สารดีกาให้ได้สู้กันอีก
มาเปิดปากกับลูกพี่ผมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

จะค่อยเขียนคุณจะกี่หน้ากี่หน้า

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ
ที่อยากจะสรุปให้คุณผู้ชม
แล้วก็ให้อาจารย์ไพรวัลนะครับได้ฟังด้วยแล้วก็